ระหว่างในบาสกับทางแก๊งวัดม่วงเนี่ยนะคะก็ดำเนินคดีทั้งสองฝ่ายนะคะ
ฝ่ายหนึ่งก็เป็นลักษณะของการฆ่าคนตายอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นลักษณะของการทำร้ายร่างกาย
แต่ก็ต้องไปสู้คดีกันว่าใครจะป้องกันตัวอะไรยังไงเมื่อวานเนี้ยสารอาญาธนบุรีให้ประกันตัว
แก๊งวัดม่วงทั้งสี่คนนะคะทีนี้ค่ะพอถูกปล่อยตัวออกมา
หนึ่งในสี่คนที่ถูกปล่อยตัวก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
คนที่ให้ข้อมูลก็คือในเยอร์ค่ะครับในเยอร์ให้ข้อมูลว่า
แม้ตัวเองจะเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ไปล้อมบ้านในบาส แต่ผมก็เจ็บด้วยนะ อืม
เพราะผมเนี่ยโดนฟันคนแรกเลย แล้วแผลก็ยังไม่หายดีแผลลึกด้วย
หมอบอกว่าต้องรักษาเป็นเดือน ที่ประคองมาเนี่ยนะฮะ
เขาเลยบอกว่าเนี่ยดูสภาพเขาสิเขาก็เจ็บ
เยอร์เลยบอกว่าผมขอยุติเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ฝากไปถึงใครก็ตามที่โพสต์เฟซบุ๊ก
เรื่องเด็กวัดม่วงจะไปเอาคืนอะไรเนี่ยนะหยุดให้หมด
ยืนยันว่าไม่มีใครจะไปคิดเอาคืนใคร
ตอนนี้ถูกสังคมซ้ำเติมก็เสียใจมากพอแล้ว
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ไม่อยากยกพวกไปรุมเขาด้วยซ้ำ
เสียใจมาจนถึงทุกวันนี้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
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ คือมันไม่ใช่

คืออยากให้เขาหยุดอะหยุดเถอะครับพี่แค่นี้ผมก็ช้ำพอแล้วครับพี่
ผมรู้สึกผิดตั้งแต่วันนั้นแล้วครับพี่
ถ้าย้อนเวลากลับไป
ผมรู้สึกมาตลอดแล้วครับ ผมก็ไม่อยากจะไปหรอกครับพี่ ผมไม่อยากจะไปเลยอะครับ
ยอมไม่รับไม่ได้ผมก็ไม่ไปครับ
คุณผู้ชมคะในสมหรือว่าลุงสมค่ะอายุหกสิบ
ลุงสมบอกว่าเมื่อสี่สิบปีก่อนลุงก็เป็นหนึ่งในแก๊งวัดม่วง

ลุงบอกว่าเนี่ยสี่สิบปีก่อนลุงเป็นหนึ่งในแก๊ง

ยกพวกตีกันมันมีมานานแล้ว
แต่สมัยก่อนเนี่ยนักเลงเขาตีกันแบบตัวต่อตัว

แก๊งเด็กวัดม่วงบางกลุ่มทำให้คนวัดม่วงเสียชื่อเสียงกันไปหมด
ลุงสมบอกว่าไอ้ที่ไปรุมเขาเนี่ยมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย
การจะเคลียร์กันก็ไม่ควรจะเอาถึงตาย
ชกกันตัวต่อตัวมันก็พอแล้ว
ฝ่ามือ

ว่าไม่ใช่นักเลงจริง
ถ้ามันตัวโตมันก็ไม่เอา เห็นบ่อย แล้วตีพร่ำเพรื่อ ก่อนเนี่ยหกลุมหนึ่งเนี่ยถือว่า โว้ย
แค่สองเขาก็ไม่เอาแล้ว
ตัวตัวมึงกล้าเขาป่ะล่ะ

แต่ละคนก็เก็บตัวปิดบ้านเงียบเลยนะคะ
ชาวชุมชนวัดม่วงก็เลยบอกว่าอย่าเหมารวมนะ
ว่าคนวัดม่วงเป็นคนไม่ดี
เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นแค่บางกลุ่มเท่านั้นค่ะ